คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญจริง

ก็จับคุณยายวัยเจ็ดสิบสี่ปีไปขังไว้ในห้อง
ทีนี้ครับญาติของคุณยายก็เป็นห่วง

คนแก่ถูกจับถูกมีดจี้คอแบบนั้น
ญาติญาติย่องแล้วก็แอบส่องผ่านช่องหน้าต่าง
ปรากฏเห็นจังหวะที่ผู้ชายคุ้มคลั่งเนี่ย
ปาดคอคุณยายจนเสียชีวิตทันทีละคุณ
เหตุการณ์นี้นะครับตำรวจสพนวัวซอนะฮะ
ได้เข้าไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
ก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งว่านายพิทักษ์อายุ สามสิบห้า ปี
เกิดอาการคุ้มคลั่งใช้มีดจี้คอป้าของตัวเขาเอง

ของเขาก็คือนางจิตนามกระโทกอายุเจ็ดสิบสี่ปี
จี้คอเป็นตัวประกันขังอยู่ภายในบ้าน
หนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีครับ
โดยนายพิทักษ์มีอาการคลุ้มคลั่งหลบ
ซ่อนอยู่ภายในบ้านตำรวจใช้เวลาเจรจาเกลี้ยกล่อมนานกว่าหนึ่งชั่วโมงครับ
ตัดสินใจใช้ไม้งามจะเข้าควบคุมตัว
แต่โดนญาติพี่น้องเนี่ยรุมประชาธรรมจนสะบับสะบอมเลยนะฮะเพราะว่านายพิทักษ์โอ้โห
ทั้งก่อนถูกจับเนี่ยญาติพี่น้องโกรธแค้นนี่คุณนะ
เพราะว่าไปทำป้าของตัวเองฆ่าปาดคอป้าตัวเองได้นะฮะ
ก่อนตำรวจจะคุมตัวไปโรงพักปรากฏญาติพี่น้องรุมสกรรมจนเละเลยนะครับ
ส่วนป้าที่ถูกจับเป็นตัวประกันนั้นนะฮะก็ถูกใช้มีดฟันที่ใบหน้าสามแผล
แล้วก็นายพิทักษ์เนี่ยปาดคอจนเป็นแผลชะกันปาดเข้าที่โหนกแก้มและมือซ้ายนะครับ
ญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลหนองวัวซอแต่ว่าคนเจ็บนั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านก็พบคราบเลือดอยู่ที่ห้องโถงชั้นล่าง
ลากเป็นรอยยาวมาหน้าประตูแล้วฮะแล้วก็มีดทำครัวยาวประมาณหนึ่งฟุต
และเก้าอี้ไม้เปื้อนเลือดอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ ขณะที่ลูกสาวของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงบ่าย
ขณะที่แม่ซึ่งป่วยเป็นอมภาษณ์ครึ่งซีกนั่งอยู่ที่แคร่หน้าบ้านนะครับ
จู่นายพิทักษ์ก็เกิดอาการคุ้มคลั่งก่อเหตุจะวิ่งเข้ามาใส่
แล้วก็วิ่งถือมีดทำครัวเนี่ยตะเลิศออกมาวิ่งจากบ้านของนายพิทักษ์เองเนี่ย
มาประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับเข้ามาหาแม่ของเธอ
จากนั้นก็ลากตัวแม่ของเธอเข้าไปในบ้านแล้วก็จะปิดประตูครับ
ตัวของลูกสาวของผู้เสียชีวิตพยายามฉุดแม่ออกมาดึงแม่ออกมา
แต่สู้แรงของนายพิทักษ์ไม่ไหวครับจากนั้นนายพิทักษ์ปิดขังตัวเอง
และแม่ของเธอเอาไว้ข้างในครับเธอพยายามพูดเกลี้ยกล่อมนะ
แต่นายพิทักษ์ไม่ยอมปล่อยตัวกระทั่งตำรวจมาเกลี้ยกล่อม
ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที นายพิทักษ์ก็ยังไม่ยอมปล่อยตัวครับ
ลูกชายของเธอก็คือหลานของคุณยายนั่นแหละ ก็เลยให้ตำรวจเนี่ย
แอบเข้าไปตรงหน้าต่างห้อง เพราะ ตัวของเนี่ยเจ้าของห้องเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้ล็อกกรอนไว้ ตำรวจก็ไปแง้มเปิด
นายพิทักษ์เห็นพอดีนายพิทักษ์ทำท่ายังไงรู้ไหมคุณ
ขู่ว่าจะแทงหญิงแก่ที่จับเป็นตัวประกันตำรวจก็ต้องล่าถอยนะครับ
และทีนี้ฮะตัวลูกสาวของผู้ตายได้ยินได้ยินเสียงตะโกนออกมาบอกว่า
นายพิทักษ์เนี่ยมันปาดคอคุณยายแล้วนะฮะตำรวจจึงตัดสินใจบุกเข้าไป
สุดท้ายเจอว่าเสียชีวิตจริงแล้วก็นี่มีการจับกลุ่มควบคุมตัวนายพิทักษ์ออกมา
และชาวบ้านรวมถึงญาติของคุณยายก็รุมประชาธรรมนะครับ
ทีนี้ก็เลยจะดึงยายออกมามันก็เลยลากต่างคนต่างลากเอาไปเอามา
มันแรงมันเยอะมันผลักยายเข้าไปปิดประตู ก็เลยเกลี้ยกล่อมว่ามาแลกกัน
เอายายออกมาไม่ฟังพอเข้าไปเสร็จมันจับยายขึ้นยายมัน
นั่นอย่างงี้คิดว่านะเพราะว่าได้ยินลูกร้องบอกมาก่อน
แม่มันทำยายแล้วนี่มันก็จะทำจะทำลูกชายด้วย
เพราะว่าตำรวจก็อยู่อยู่แล้วนะตำรวจก็ช่วยกันเข้ามาอยู่แล้ว
แต่ว่ามันมันเข้าไม่ได้มันล็อกไว้หมดเลย ที่เปิดที่ช่วยได้
เพราะเปิดงัดหรืออะไรก็ไม่รู้เพราะว่า ลูกมันไม่ให้เข้าไป
มันกลัวโดนโดนไปอีกคน นี่แหละครับขณะที่บรรดายญาติญาติเนี่ย
ก็คิดว่าสาเหตุที่นายพิทักษ์คลุ้มคลั่งนั้นน่าจะเกิดจากเรื่องของยาเสพติดแล้วครับ
เพราะก่อนที่จะเกิดเหตุหนึ่งวันนายพิทักษ์ขโมยเงินของทวดไป
เอาไปซื้อยาบ้ามาเสพถึงแม้ที่ผ่านมานะฮะ
นายพิทักษ์จะมีอาการทางจิตเวทแต่ก็ไม่ยอมกินยาครับ
แล้วก็เวลาคุ้มคลั่งไม่เคยทำร้ายใครนะ
และทางญาติก็บอกแบบนี้บอกว่าเคยคิดที่จะแจ้งตำรวจให้มาจับนายพิทักษ์
แต่นี่เขาก็เป็นญาตินี่คุณนายพิทักษ์ก็เป็นญาติก็สงสารมันนะฮะ
เพราะอยู่ตัวคนเดียวพ่อแม่ก็เสียชีวิตหมดแล้วนะครับ
เขาคั่งยาเสพติดแล้วครับเขาไปรักเงินยายก่อนครับทีแรก
เขาขโมยทวดแล้วผมก็ไปด่าเขา
โอ้โหเนี่ยฮะเป็นเครือญาติกันทั้งนั้นเลยฮะแต่มาทำกันได้นะครับ
สำหรับความคืบหน้าทางคดีนั้นนะฮะพนักงานสอบสวนยังไม่ได้แจ้งข้อหาต่อนายพิทักษ์
เพราะนายพิทักษ์ยังมีอาการคุ้มคลั่งอยู่เลยนะคุณนะ
จึงให้หมอให้ยาระงับประสาทแล้วก็คุมขังเอาไว้ก่อนนะครับ
รอให้หายคุ้มคลั่งถึงจะสอบปากคำแล้วก็รอผลตรวจหาสารเสพติดในร่างกายอีกครั้ง
ขณะที่ร่างของคุณยายจิตนั้นนะครับอย่างที่เห็นแล้วฮะ
ครอบครัวเสียอกเสียใจแล้วก็นำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
แต่ยังไม่มีกำหนดชาปนกิจนะครับ